อะไรที่มันแบบว่าเรื่องของโชคลาภดีกว่า

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพากันนะครับ
เพราะว่าที่นี่เขาฮอตฮิตมากกับตะเคียน
โอ้โหอายุกว่าสามร้อยปี

นี่เลยคนมากันเยอะครับที่วัดแห่งนี้
วัดสะพังลานตำบลสะพังลานอำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่แห่งนี้นะครับเขามีต้นตะเคียนอายุกว่าสามร้อยปี
ที่ตั้งเอาไว้ชาวบ้านกราบไหว้บูชากัน
และที่สำคัญมาไม่ได้มาเฉย
ไม่ได้มายกมือไหว้จุดทูปอย่างเดียว
แต่ว่าต้องถูไถขอโชคขอลาบกันเลยทีเดียวล่ะครับ
เขาบอกว่าผู้ที่อันเชิญแม่ตะเคียนทองมา
เอาไว้ที่นี่นะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มีผู้สูงอายุในหมู่บ้านฝันไง
ฝันเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทย
บอกว่าอยากจะมาอยู่ที่วัดสะพังลาน
แต่มาไม่ได้เพราะว่าอยู่ไกล
จนกระทั่งตนเองไปพบกับต้นตะเคียนทองดัง

อันเชิญมาประดิษฐานเอาไว้ที่วัดแห่งนี้
แต่ว่ากว่าจะยกมาได้นะ
มีปฏิหารเกิดขึ้นด้วยล่ะ
เขาบอกว่าตอนที่นำรถเคนไปยกต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น
พยายามถึงสามครั้งก็ไม่ขึ้น
ก็ต้องทำพิธีตั้งขันห้าพร้อมกับกล่าวอัญเชิญ

แต่ยกขึ้นมาสำเร็จแล้วมันก็ยังมีอีก
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งพอนำมาที่วัดแห่งนี้ได้แล้ว
เกิดฝนตกลงมาอย่างน่าอัศจรรย์ใจ
นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาเล่าให้เราฟังมานะคุณผู้ชมนะ
พอชาวบ้านเขาได้ทราบข่าวแบบนี้เขาก็โอ้โหมีความเชื่อสิ
เชื่อแล้วก็มากราบไหว้ บูชาขอพรว่าอยากจะมี โชค มีลาภ ยิ่ง ช่วงตะเคียน นะครับ มา ไว้ที่วัด สะพานล้าน ได้ไหม
ของวันที่เรากำลังจะรอคอยกันอยู่

เลยสินะ ช่วงนี้มากันเยอะเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเขาเรียกต้นตะเคียนนี้นะว่าแม่จันสะพรเทวี
ที่ผ่านมาชาวบ้านนำพวงมาลัยทูบเทียนน้ำแดงและชุดไทยเนี่ย
มาถวายกันเยอะแล้วนะครับแล้วก็มาส่องหาเลขเด็ดใช้แป้งขัดถู
ขัดถูทาถูทาถูที่ต้นตะเคียนบ้างก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปกันไปด้วย
คุณผู้ชมเรื่องของโชคลาภนะยังไงซะก็ฟังเอาไว้เนี่ย
ฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
น้ำแดงเยอะมาก คุณใบตอง คะ ไม่ทันแล้วอะ